คราวนี้เนี่ยคนร้ายมาใส่ไอ้โม่งมาเลยนะมากันสองคน
แล้วก็เข้าไปในบ้านที่มีผู้หญิงอายุเยอะแล้วหกสิบห้าปี
ทีนี้ค่ะก็เอาปืนเอามีดเนี่ยทั้งจี้ทั้งขู่แล้วก็ทำร้ายร่างกายด้วย
จับหัวโขกพื้นมัดมือมัดเท้าอีกโอ้โหอ่านข่าวนี้มันก็สะเทือนใจจริง
ท้ายที่สุดเอาเงินไปนะได้ตังค์ไปเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่คะห้าสิบบาท แต่ทำกับแกขนาดนั้นอะนะ
ใช่ นี่ตำรวจภูทรสตึกที่บุรีรำค่ะ
ก็ไปตรวจสอบเป็นเหตุการณ์ชิงทรัพย์
เกิดขึ้นในบ้านพักที่หมู่บ้านคุ้มประมง
เกิดตอนค่ำเมื่อวานค่ะคุณผู้ชม
แล้วจุดที่เกิดเหตุมันเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
ในห้องก็ไปเจอเชือกฟงเชือกฟางที่ใช้มัดมือมัดเท้า
คนที่เขาตกเป็นเหยื่อเนี่ยนะ
ก็คือคุณป้ามาลีนินขาวอายุหกสิบห้าปีเป็นเจ้าของบ้าน
นี่ดีนะที่หลานชายมาเจอป้ามาลี
ชาวบ้านก็ต้องช่วยกันนำตัวป้ามาลีเนี่ยส่งโรงพยาบาลสตึก
โดยหลานของป้ามาลีเนี่ยชื่อว่าธนงศักดิ์ราชวิชาอายุ ยี่สิบสี่ ปี
หลานก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าตอนทุ่มครึ่งเนี่ยแวะไปหา
คือป้ามาลีมีศักดิ์เป็นยายนะ
พอไปหาถึงที่บ้านก็ไปหาตามปกติ
ก็ตะโกนเรียกยายยาย
ทำไมยายไม่เห็นนั่งอยู่หน้าบ้านเหมือนทุกครั้งเหมือนทุกวันเลย
แต่ทีวีก็เปิดนี่เอ๊ะแล้วยายไปไหนยายเข้าห้องน้ำอยู่หรือเปล่า
ยายยายตะโกนอยู่นั่นแหละเข้าไปถึงในบ้านเปิดประตูไป
อ้าวยายนอนไม่ได้สติแล้วไม่ใช่นอนหลับธรรมดาแน่นอนค่ะ

ทีนี้ตอนหลานเห็นตกใจมากเลยนะรีบช่วยเหลือ
แล้วก็บอกเพื่อนบ้านให้นำตัวยายส่งโรงพยาบาล
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเราก็ได้คุยกับคุณยายมาลีหรือว่าคุณป้ามาลีนี่แหละ
คือแกก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนอนดูทีวีอยู่ในบ้าน
แต่จู่ผู้ชายมาสองคนอายุมันสักประมาณสามสิบอะ
เข้ามาในบ้านเลยนะเอาปืนมาเอามีดมามาจี้
บอกคุณป้ามาลีให้บอกที่ซ่อนตังมาเท่านั้นไม่พอ
จิกหัวตบหน้าจับหัวคุณป้ามาลีเนี่ยโคกโคกโคกกับพื้น
นี่เห็นไหมนี่เราไปถามถึงที่เตียงคนเจ็บเลยนะ
แล้วป้าก็ทำท่าให้ดูมันจิกจนป้าหน้าหงายเลย
แล้วป้าก็บอกไม่มีตังค์ไม่มีตังค์คนร้ายมันก็ไม่พอใจค่ะ
เลยไปเอาเชือกฟางมามัดมือมัดเท้าแล้วก็ขู่ด้วย
บอกว่าเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายทีนี้ป้าก็เลยบอกว่า
มีตังค์อยู่ห้าสิบน่ะเนี่ยมีอยู่แค่นี้ทั้งเนื้อทั้งตัวทั้งบ้านเนี่ย
คนร้ายมันก็ค้นจริงแล้วมันก็เอาไปจริงห้าสิบบาทเนี่ยค่ะ

นอนดูโทรทัศน์ เข้ามา เออแล้วก็เข้ามาไง
เข้ามาก็เขาก็ยุ่มผมจับไง
ทำไงฉันตบฉันไม่ทิ้งแล้วก็กดหัวโขกปูน
แล้วเขาก็มัดแขนมัดอะไรดูดิ

มัดแขนมัดขาปิดปากจมูก ฉันก็หายใจไม่รู้ไม่รู้เรื่องแล้ว

คนร้ายมากี่คน

คนก็มันบอกว่าเออมัดแค่นี้ก็สิตายแล้ว

ก่อนก่อนก่อนที่จะหมดสติ นั่นเนี่ย
คำว่าแค่นี้ก็สิตายแล้วตายแล้วว่างั้น
รอบที่เท่าไหร่ครับ รอบที่สอง

ต้องฝากตำรวจไปตรวจสอบไปดูหน่อย
เพราะไม่ใช่แค่ป้ามาลีพูดข้อมูลอย่างเดียวนะ
เราไปเจอหลานสาวของป้ามาลีอีกคนนึงนะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้คนร้ายเข้ามาขโมยของ
ถามว่านานยังเดือนที่แล้วเอง
เดือนที่แล้วรอบนึงรอบนี้อีกรอบนึง
แล้วก็ถามด้วยนะว่าเอ๊ะ รอบที่แล้วน่ะคนร้ายเขาเข้ามาก่อเหตุยังไง
หลานบอกว่าแบบนี้เลยเข้ามาลักษณะนี้เลย

มันก็อาจจะย่ามใจไงว่าเฮ้ยคราวที่แล้วได้ตังค์ไปเยอะ

แต่ว่ารอบนี้ได้ไปห้าสิบบาทนะคะ
แล้วคนร้ายมันขู่ด้วยนะคุณผู้ชม
บอกว่าถ้าเกิดป้าไปแจ้งตำรวจเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวจะฆ่าให้ตาย
ทีนี้ไอ้รอบที่แล้วป้าแกก็กลัวสิ
ไม่กล้าไปแจ้งตำรวจโดนมันเอาตังค์ไปได้ตั้ง สามพัน บาท

พอไม่แจ้งตำรวจมันก็เลยมาก่อเหตุอีกรอบนี้
แต่คราวนี้ค่ะอยากให้ตำรวจเร่งจับกลุ่มตัวคนร้าย

คือป้าบอกอยู่คนเดียวด้วยจังหวะนั้น
แล้วก็โดนคนร้ายมาทำแบบนี้มันก็ลื้อค้นเอาตังค์ไปเนี่ยห้าสิบบาท

ที่คนร้ายไปก่อเหตุกับคนแก่คนไม่มีทาง
สู้เนี่ย ฝากตำรวจนะคะจับกุมตัวให้ได้โดยเร็วค่ะ ใช่